เรื่องของสลับไปดูความคืบหน้า
เรื่องของเกี่ยวกับคดีคุณตังโมกันหน่อย
เป็นเรื่องของสสเต้เป็นเรื่องของทนายเดชา
ช่วงนี้นี่ออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อย
แต่ละฝ่ายนะคะต่างแจ้งกันไปแจ้งกันมา
ทีนี้ทนายเดชาบอกว่าไม่ได้กลัวนะ
เรื่องที่สสเต้จะขู่แจ้งความอะไรใดเนี่ยนะคะ
ทางด้านของทนายเดชาค่ะมีการแถลงข่าวต่อ สื่อมวลชน เห็นต่างต้องด่าเห็น
เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สนบางโพ

รังแก่ประชาชนไม่เหมาะสมเป็นสส

ให้สอบจริยธรรมนายมงคลกิจให้หลุดจากตำแหน่งสสให้เร็วขึ้น

ยืนยันจะวิภาควิจารณ์ต่อไป
และบอกด้วยว่ามาสั่งผมไม่ได้เพราะไม่ใช่พ่อผม เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไร คือผมมองว่าเป็นการรังแกประชาชนเดี๋ยวผมก็จะ
ร้องเพิ่มเติมอีก ถ้าพอเขาพอเขาแจ้งใช่ไหมผมก็ไปร้องดำเนินคดีกับด้านจริยธรรมเพิ่มเติม เพิ่มเติมนะเอาให้หลุดจากสสได้เร็วขึ้นทำให้ผมหวาดกลัวมากเลยเนี่ยนี่ผมอยากจะร้องไห้เลยเนี่ยนะแต่ว่ามันจะดูน่าเกลียดไปนะเหมือนผมไม่เข้มแข็งแล้วบัตรสสผมก็ไม่มีขออนุญาตโยนอะไรอย่างอื่นไปก่อนได้ไหมอ่านะโเพิ่มเติม ยนทิ้งไปเลยอ่านะ อะนี่แหละค่ะส่วนกรณีที่คุณแม่แตงโม
จะนำภาพศพของตังโมมาเปิดเผยนั้น
ขอเตือนว่ามันจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย

ถ้าเชื่อว่าภาพศพนั้น
สามารถเปลี่ยนเป็นคดีฆาตกรรมได้จริง

ตนเองเนี่ยทำคดีว่าฆ่าคนตายมาเยอะนะ
ไม่เคยเห็นพ่อแม่หรือครอบครัวคนไหน
เขาเอาภาพคนตายมาแถลงข่าวเลย
เหมือนการทำลายผู้ตายซ้ำสอง

ขณะที่ความคืบหน้าในคดีของคุณตังโมที่

อายการจะสั่งฟ้องในวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน
ก็มีพยานหลักฐานแปดแฟ้มนะคะเอกสาร สองพัน แผ่น
แต่คดีตังโมที่นายมงคลกิจกำลังทำอยู่
ไม่มีความคืบหน้าไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจน

ส่วนที่ตัวเองทำไว้ก็ยังคงรับผิดชอบอยู่เหมือนเดิม
มันก็จะเป็นคนละส่วนกันกับที่คุณสสเต้ทำ

แจ้งทีมกฎหมายพิจารณาแล้วว่า
ไม่เปิดเผยภาพแตงโมหลังเสียชีวิต
เกรงว่าจะผิดนะคะ
นี่แหละก็คือผิดตาม มาตรา กฎหมาย อาญาประมวลกฎหมายอาญา
ตามนี้ก็เลยบอกด้วยว่าเรียนมาเพื่อทราบ